จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบพฤษภาคมนะคะ
แต่ว่าผู้เสียหายเพิ่งมาร้องสื่อเพราะว่าอยากจะให้สื่อเป็นสื่อกลางในการขอความเป็นธรรมในการทำคดีหน่อยค่ะ
คือคนที่มาร้องสื่อเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงไทย
เขามีสามีเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวอังกฤษจริงแล้วเขาอยู่เชียงใหม่
แต่ว่าเขาไปเที่ยวที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรนะคะก็คือมีหญิงสาวชาวไทยสามีที่เป็นฝรั่งแล้วก็เพื่อนสามีที่เป็นฝรั่งเหมือนกัน
เขาบอกว่าไปเที่ยวร้านอาหารกำลังจะกลับที่พักก็เดินเล่นนั่งเล่นอยู่กลางถนนอยู่ดีมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นค่ะ
สามคนขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วเหมือนกับไม่พอใจอะไรก็ไม่รู้อะกระทบกระทั่งกันอะก็เลยเข้าไปทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นในภาพ
ผู้ชายเสื้อขาวเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่เป็นสามีของหญิงชาวไทยอะ แล้วก็สามคนคือวัยรุ่นไทยที่เป็นเจ้าถิ่นไปรุมทำร้ายเขาอะ
แล้วก็ทำร้ายแบบมันมีเหตุชุลมุนกันด้วยนะคะจนท้ายสุดนะมีการหยิบไม้ตีหัวหนุ่มอังกฤษแล้วก็ตีเข้าที่หน้าจนเขาว่าเลือดอาบเลย
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ชัดเจนว่าใครทำอะไรบ้าง คือทำร้ายกันก่อนไปห้ามไปดึงไปชุลมุนกันอย่างนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายเขาก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะแล้วก็ร้องมายังสื่อมวลชนบอกว่าให้ช่วยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้หน่อย
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดแหละว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเธอที่เป็นภรรยาชาวไทยนะคะชื่อว่านางสาวสายฝนเพชรกระจ่างอายุสามสิบสามยืนยันว่าสามีของเธอที่เป็นชาวต่างชาติกับเพื่อนสามีของเธอเนี่ยก็ไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นเลย คนเจ็บคนนี้นะคะที่นอนอยู่ชื่อว่านายลุคเบนจามินอายุสามสิบเจ็ดค่ะเป็นคนอังกฤษนะคะก็อย่างที่บอกแหละว่าเขาไปเที่ยวกันที่ปายที่แม่ฮ่องสอนเขาไปเดินอยู่บนถนนหน้าโรงเรียนปายวิทยาคารค่ะ
ก็มีวัยรุ่นที่เชื่อว่าเป็นเจ้าถิ่นนะนะอยู่ดีๆก็ไปทะเลาะไปหาเรื่องเขาอะนะคะ นางสาวสายฝนภรรยาของนายลุกเนี่ยก็บอกว่าเพื่อขอความเป็นธรรมอยากให้สื่อช่วยตามหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบพฤษภาคมแล้วคือตอนนี้สามีถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสนะคะเพื่อนสามีเองก็บาดเจ็บเหมือนกันหลังเกิดเรื่องก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่ตำรวจสภ.ปายให้ดำเนินคดีกับวัยรุ่นทั้งสาม
ปัญหาที่เขามาร้องผ่านสื่อก็คือหลังจากไปแจ้งความเนี่ยค่ะ มีญาติของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย โทรศัพท์ไปหานางสาวสายฝน แล้วก็ขู่เธอ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตัวเธอตัวสามีแล้วก็เพื่อนสามีที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะกลัวมากแล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะฝ่ายคู่กรณีโทรไปแล้วก็อ้างว่ารู้จักคนนู้น

ทีนี้ค่ะตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะในลุกชายชาวอังกฤษเนี่ยนะคะอาการหนักนะคะเพราะว่าผ่าตัดกระโหลกเบ้าตาตอนนี้เนี่ยการมองเห็นยังไม่ดีเลยค่ะมองเห็นเป็นแบบสองภาพอ่ะครับจมูกหักด้วยกระโหลกศีรษะหลังหูด้านซ้ายร้าวยังต้องนอนรักษาตัวอีกหลายวันนะคะคือในลุกเองก็บอกว่ารักเมืองไทยช

ตุจริงๆแต่ตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าต้องให้ประกันตัวไปก่อน เพราะว่าต้องรอให้พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนเสนออัยการส่งฟ้องต่อศาลแล้วก็จะสรุปสำนวนได้ต้องรอผลตรวจจากแพทย์ที่คนเจ็บไปรักษาตัวอยู่แต่เบื้องต้นพอไปมอบตัวก็แจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น จครับครับนเป็นเหตุให้ผู้อื่น
รับอันตรายสาหัสตอนนี้ประกันตัวไปทั้งสามคนเลย เราก็ต้องไปอธิบายเขาเข้าใจนะ เกี่ยวกับขั้นตอนตามกฎหมายของเราหรือการที่มีการมาข่มขู่กันจริงไหม เพราะเวลาเขาไปพูดกับเพื่อนๆเขาเนี่ยมันก็เสื่อม เสียชื่อเสียงด้านการ ท่องเที่ยวของ เรานะครับ ใช่ค่ะ อืม ใช่ นะ คะ